อุบลรัชธานีเนี่ยเมื่อวานนี้มีเหตุการณ์
ผู้ชายคนหนึ่งถูกยิงเสียชีวิตนะครับสาเหตุเนี่ยคนที่เป็นมือยิงเนี่ย
อ้างว่าเขาจับได้ว่าภรรยาเขาเนี่ยแอบไปคบกับผู้ชายคนนี้
นะวันนี้เราก็ตามเพิ่มให้นะครับท่านผู้ชมครับ
นายสมพงษ์จันประภัยอายุหกสิบเอ็ดปี
คือสภาพพื้นที่นะฮะที่ถูกยิงเสียชีวิตนะครับเมื่อวานนี้
ที่ริมสะน้ำท้ายหมู่บ้านคำปลากั้งตำบลโคกกล่อง
ชุดสืบสวนก็ไปตามจับกลุ่มคนก่อเหตุได้นะครับเพราะว่ามีชาวบ้านเขาเห็น
ว่าคือใครนะฮะก็คือนายคำสิงวันนประพาอายุหกสิบห้าปีนะครับ
ผู้ตายอายุหกสิบเอ็ดมือปืนอายุหกสิบห้านะครับก่อเหตุยิงเขาแล้วเนี่ย
หลบหนีไปอยู่ที่บ้านเพื่อนที่บ้านแสนคำที่อำเภอวารินชำราบนะครับ
เป็นเขตติดต่อกับที่ก่อเหตุนะฮะ นี่ครับท่านผู้ชมครับที่ก่อเหตุเนี่ย
อยู่ที่อีกอำเภอหนึ่งนะฮะหลบไปอีกอำเภอหนึ่งแต่ว่าลอยต่อติดกันคนนี้ครับ
นายคำสิงนะครับอายุหกสิบห้าปี จับได้พร้อมกับปืนลูกซองไทยประดิษฐ์
หนึ่งกระบอกที่ใช้ก่อเหตุนะเอามาตรวจสอบคราบเขม่าวดินปืนอะไรพวกนี้
ก็หลักฐานชัดเจนหมดค่ะเบื้องต้นนายคำสิงสารภาพว่า
ภรรยาเนี่ยแอบไปคบหากับนายสมพงศ์ผู้ตาย เมื่อวานนี้ไปเห็นกับตาคือเห็นอยู่
ต่อสองนะครับก็เลยชักปืนออกมายิงส่วนภรรยาก็ทำร้ายเขาจนบาดเจ็บ
นะฮะตบตีเอาปืนฟาดนะครับ ลูกสาวของผู้ตายนะครับบอกว่าก่อนเกิดเหตุ
ภรรยาในคำสิงมาเรียกผู้ตายที่บ้านไปที่สระน้ำที่เกิดเหตุ ระหว่าง
นั้นนายคำสิงเนี่ยมาเห็นก็เดินตามไปนะฮะ แต่ว่าอ้างนะอ้างว่าเดี๋ยวจะไปดู
วัวแถวแถวสระน้ำ ทีนี้ลูกสาวก็เห็นว่า นายคำสิงห์วิ่งหนีไปนะครับพอมา
ตอนหลังเนี่ยถึงรู้ว่านายคำสิงไปเห็นผู้ตายกับภรรยาของตัวเองเนี่ย
นั่งกอดกันอยู่ก็เลยชักปืนมายิงใส่หนึ่งนัด
แล้วก็ใช้ปืนกระบอกเดียวกันเนี่ยตีเข้าไปที่ภรรยาเนี่ยจนเขาบาดเจ็บค่ะ ภรรยานายคำสิง
ก็วิ่งนะฮะเลือดท่วมออกมานะฮะไปจากจุดเกิดเหตุเนี่ยไปที่บ้านของผู้ตาย
บอกลูกสาวของนายสมพงศ์ว่านายสมพงศ์ถูกนายคำสิงยิง
ลูกสาวก็วิ่งไปดูพร้อมกับเพื่อนบ้านส่วนนายคำสิงก็วิ่งสวนขึ้นมา
แล้วไปขับรถกระบะอีซูซูขับหลบหนีไปเป็นอีซูซูสีเทานะครับ
วันนี้ผู้สื่อข่าวของเรานะครับเราลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุนะครับ
ท้ายหมู่บ้านคำปลากั้งอำเภอสำโลงนะฮะ
คุณกิติศักดิ์วิราชัยเจริญสุขผู้สื่อข่าวของเราไปคุยกับญาติของนายคำสิงผู้ก่อเหตุนะครับ
ญาติบอกว่านายคำสิงอยู่กินกับภรรยามาสามสิบห้าปี เขารักเมียคนนี้มาก
ถึงแม้ว่าเมียเนี่ยจะไปแอบคบหากับผู้ชายคนอื่น
ก็คือผู้ตายได้สักสี่ห้าปีถึงขั้นเคยหนีไปอยู่ด้วยกัน
แต่สุดท้ายนายคำสิงก็ ยอมนะฮะยอมที่จะให้อภัย
แล้วก็กลับมาอยู่ด้วยกันอีก แต่นายคำสิงก็เคยฟ้องนะฮะ
เคยฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายจากนายสมพงศ์ผู้ตายเขามีกฎหมายเรื่องนี้อยู่
นะฮะก็เคยฟ้องร้องนะครับอ่าแล้วก็
ชนะขดงคดีได้เรียกค่าเสียหายอะไรพวกนี้นะครับ
สุดท้ายก็กลับมาอยู่ด้วยกันแล้วมาจับได้อีกรอบนึง
ว่าเขายังแอบเจอกันอยู่นะครับก็เลยก่อเหตุ
พ่อก็เลยเหมือนว่าสะกดรอยตามใช่ค่ะพ่อก็สังเกตมาตลอด
จนจับได้คาหนังคาเขาเนี่ยค่ะ บอกว่าเลิกเลิกไปเถอะพ่อ
หาคนอื่นก็ได้เพราะว่าพ่อเป็นคนดีค่ะ แต่พ่อก็ไม่ยอมเลิก
เพราะพ่อรักแม่ค่ะ ก็เสียใจเหมือนกันค่ะ
เสียใจที่คุณแม่สุริยาไม่ยอมเลิกทั้งที่พ่อเป็นคนดีค่ะ
เงินทุกบาททุกสตางค์พ่อก็ให้แม่หมดค่ะ
เสื้อผ้าใหม่พ่อก็ไม่เคยได้ซื้อแม่สุริยาก็ไม่เคยซื้อให้พ่อใหม่ค่ะ
ซื้อแต่เครื่องสำอางตัวเองค่ะสองพันสามพันก็ซื้อค่ะ
พ่อก็คอยใส่เสื้อผ้าที่ลูกหลานซื้อให้หรือไม่ก็เอาของแฟนมาให้พ่ออย่างนี้ค่ะ
พ่ออยู่กินยังไงก็ไม่สนใจ
ส่วนบ้านของนายคำสิงเนี่ย ก็อยู่ในซอยเดียวกัน กับทางผู้ตายเนี่ยแหละฮะ
อยู่ห่างกันแค่ห้าสิบเมตรนะครับวันเกิดเหตุภรรยานายคำสิงอ่า
ลูกสาวของนายสมพงศ์บอกว่าภรรยานายคำสิงมาเรียกพ่อที่บ้าน
แล้วพ่อก็เดินออกจากบ้านไปก็เห็นว่าไปกันตามจุดนัดหมาย
ที่นัดกันที่สระน้ำนะครับ พอผ่านไปสักสิบห้านาที
มีเสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัดแล้วภรรยานายคำสิงก็วิ่งมา
คำสิงเนี่ยยิงพ่อเธอเสียชีวิต เธอก็รีบวิ่งไปดูนะครับ
ก็พบว่าพ่อนอนเสียชีวิตแล้วนะครับเรื่องที่เกิดขึ้น
รับว่ามันมาจากเรื่องชู้สาวที่ฝ่ายหญิงเนี่ยไม่ยอมตัดสินใจว่าจะเลือกใครอยู่กับใคร
ระหว่างพ่อของเธอกับนายคำสิงแต่ก็ต้องการเหมือนกับจะเก็บเอาไว้ทั้งสองคน
คือประมาณนะถ้าเลือกนายคำสิงก็จะไม่ได้มาเจอพ่อเธอ
หรือถ้าเลือกพ่อเธอก็จะไม่ได้อยู่กับนายคำสิง
อะไรประมาณอย่างนี้นะครับมันก็เลยเกิดเรื่องนี้ขึ้นนะครับ
ลูกสาวอันนี้ลูกสาวผู้ตายเขาอ้างนะ อ้างว่าฝ่ายหญิงเนี่ย ค่ะ
ถึงขั้นเคยบอกให้พ่อเธอเนี่ยพาหนีนะแล้วก็เคยพาหนีกันไปจริงนะครับ
แล้วก็กลับมานะพอกลับมาก็กลับไปอยู่กับนายคำสิงอีก
แล้วก็แอบติดต่อกับพ่อเธออีกวนไปวนมาแบบนี้
ที่ผ่านมาเธอเคยบอกให้พ่อเนี่ยเลิกยุ่งกับผู้หญิงคนนี้ได้แล้ว
พ่อก็รับปาก แต่สุดท้ายฝ่ายหญิงก็ยังมานัดเจอมาหาพ่อเธอนะฮะ
ทีนี้เธอก็เห็นว่าอ้าวก็ไม่เป็นไรก็แล้วแต่ก็แล้วกันนะฮะ
พ่ออยากทำอะไรก็ทำแล้วมันก็เกิดเรื่องขึ้นจนได้
ประมาณสิบห้านาทีก็ได้ยินเสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัดค่ะ
แล้วสักพักหนึ่งเมียเขาก็วิ่ง มาตามหนูมาบอกหนูว่า
ผัวเขาน่ะยิงพ่อหนูตายแล้วเขาบอกอย่างนี้ค่ะ
เคยเตือนค่ะ บอกว่าให้เลิกยุ่งกับผู้หญิงคนนี้ค่ะ
พ่อก็บอกว่าจะเลิกยุ่งแต่ผู้หญิงเขาก็ไม่ไม่อยากให้เลิกนะ
เขาก็ติดต่อกันมาเรื่อยค่ะทุกครั้งเขามาเรียกนก
ในความหนูเป็นลูกหนูก็ไม่อยากทะเลาะกับพ่อหนูก็
บางครั้งหนูก็ทำเป็นไม่รู้เรื่อง ก็ต้อง ยอมรับ
หนูไม่คิดว่าเขาจะเป็นคนโหดเยี่ยมขนาดนี้ค่ะ ไม่รู้ว่าจะทำกับพ่ออย่างนี้
ก็ไปที่จุดเกิดเหตุไปตั้งแต่เช้าอะฮะเช้าตรู่ด้วยนะครับ
เนื่องจากเกรงว่าจะเกิดความวุ่นวายนะฮะ
เนื่องจากบ้านของผู้ต้องหากับบ้านผู้ตายเขาอยู่ใกล้กันนะครับ
หลังจากนั้นก็นำตัวไปควบคุมตัวดำเนินคดีต่อที่โรงพัก
ตอนนี้แจ้งข้อหาคือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาแล้วก็พวกเรื่องของอาวุธปืนนะฮะ
พรุ่งนี้จะนำตัวไปฝากขังที่ศาลนะครับ